อีกหนึ่งคนก็ต้องให้กำลังใจเยอะเลย
สำหรับพี่หนึ่งวรเชษนะคะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
พี่หนึ่งเนี่ยเพิ่งสูญเสียภรรยาที่รักแบบคาอ้อมกอดเลย
ต้องบอกว่าแสดงความเสียใจด้วยจริงนะคะ
ซึ่งคือภรรยาของพี่หนึ่งก็คือคุณปุ๊กรัชดา
เขาเสียชีวิตเนื่องจากว่าเลือดไปสูบฉีด

แต่ตอนนี้ก็คือผ่านมาเกือบเดือนแล้วนะ
พี่หนึ่งบอกว่าถึงแม้ว่าสภาพจิตใจพี่หนึ่ง

แต่ว่าเวลาที่กลับบ้านทุกวันนี้

เป็นคู่ทุกข์คู่ยากรักกันมาก
โชคดีนะคะที่พี่หนึ่งได้กวนเพื่อนดารา
มาชวนกันเตะบอลมาชวนกันทำกิจกรรม

ก็เลยคลายเหงาหายเหงาไปได้บ้าง
ส่วนข่าวลือว่าพี่หนึ่งจะลาวงการ

ลงไปต่อหน้าเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ยังรับสภาพไม่ได้ในตอนแรกอะไรอย่างนี้
พยายามปรับทุกอย่างให้มันกลับมา

มาคิดถึงสิ่งที่ต้องมองไปวันข้างหน้าอีก

กลับไปถึงบ้านแล้วยังเห็นอะไรที่มันเดิมอยู่
แต่ก็พยายามแบบไม่อยากไปคิดถึงมันนะครับ
เราคิดแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณพี่นักข่าวทุกท่านนะครับ

ขอบพระคุณมากที่ที่ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากครับ
เพื่อนนี่แหละค่ะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดนะ
พี่หนึ่งบอกว่ายังดีนะที่มีเพื่อนมีกิจกรรมต่าง
แล้วก็มีกีฬาให้ทำเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งก็ต้องสู้นะคะ